ที่มีคลิปเหตุการณ์มีผู้ชายใส่แว่นคนหนึ่ง
ขับรถเก๋งวอนโว้นะฮะไปประสบเหตุเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
ซึ่งมีคุณลุงขับมาคุณลุงชนแล้วก็ล้มลงไปบาดเจ็บ
แต่หนุ่มคนนี้โอ้โหแสดงท่าทางที่ไม่เหมาะสมเลย
คือเบื้องต้นไม่รู้นะว่าเมาแล้วใครผิดใครถูกด้วยอุบัติเหตุครั้งนี้
แต่ว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงต่อคนที่กำลังบาดเจ็บอยู่
ไม่ดีเลยเตะนะฮะมีกระบองมีปืนมาข่มขู่
กู้ภัยมาไม่ให้กู้ภัยไปช่วย
มขู่เขาถามว่าเขาเมาไหมเมาไหมเตะจนเขาร้องกับคุณผู้ชม

ไง มึงเอาไง ผมไม่เอาเลยครับ เจ็บนะครับ แล้วมึงชะลอรถพัง ผมเจ็บนะครับ ผมเจ็บแล้วผมเจ็บแขนครับ ถ่ายพี่เตย ทุเรศเกิน รวย มึงผิดไหม มึงผิดไหม มึงผิดไหม มึงผิดไหม มึงผิดไหม
จริงภาพมันมีหลายมุมนะเขาก็พยายามถามมึงผิดไหมมึงผิดไหม
คุณผู้ชมดูไปเรื่อยเดี๋ยวจะเห็นมีตั้งแต่ใช้เท้าเขียเตะเบา
แล้วก็เตะ แรงๆ คือถ้า ฟังจับใจความเนี่ยเขาพูดว่า เตะแรง จนเขาบอกว่า
มึงชะลอรถรถกูพังมึงผิดไหม
อันนี้ไม่แน่ใจถ้าจริงถ้าชนท้ายเนี่ยรถเข็งก็ผิดอยู่นะ
แล้วเขาก็เจ็บเขาบอกผมเจ็บครับผมเจ็บครับอย่างนี้นะฮะ
กู้ภัยก็มาก็ไม่ยอมให้กู้ภัยช่วยคุณผู้ชม
นี่แหละเป็นคลิปที่ผู้ชายคนนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงแล้วเนี่ย
มันเกิดเหตุการณ์ที่รถจักรยานยนต์ขับไปชนท้ายรถเก่งของเขานั่นแหละนะ
แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยรถเก่งก็ลงมาจากรถแล้วก็พูดจา
เป็นการด่าทอคนขับรถจักรยานยนต์ซึ่งอายุเยอะกว่า
เป็นคุณลุงคุณลุงเองก็ยกมือไห้ขอโทษเขาก็ยังเตะอยู่อย่างนั้น
เออเมื่อกี้เอาเท้าเออนะคือผู้หญิงคนนี้เขาขับรถผ่าน
เขาเห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เขาอดรนทนไม่ไหวก็เลยจอดแล้วก็ถ่าย
เห็นไหมเตะไปที่ข้างหลังเขาจนเขาร้องโอ๊ยขึ้นมา
เหตุการณ์มันเกิดตีสามครับย่านดอนเมือง
คนเสื้อดำในคลิปเนี่ยหนุ่มคนนี้ใส่แว่นเนี่ยนะฮะ
เขาก็ขับรถวอนโว้ขึ้นมานะทำกริยาท่าทางไม่ดีเลยอะครับ
นะฮะคือเธอก็เลยขอทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี
โทรหาตำรวจโทรหารถพยาบาลมาช่วยคุณลุงคนนี้
แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถพยาบาลมาจอดแล้ว
รถกู้ภัยมาจอดแล้วชายเสื้อดำคันนี้กลับห้ามเจ้าหน้าที่
ไม่ต้องไปทำแผลไม่ต้องไปช่วยแล้วมีการชักปืนมาขู่
บอกให้รอตำรวจมาก่อนคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปนะคะมันจะมีเสียงขึ้นลำกล้องปืนชัดเจนมากจังหวะเขาเดินกลับ
เข้าไปในรถเปิดประตูรถปิดประตูปุ๊บแล้วได้ยินเสียงดังกึกกึกเสียงขึ้นลำกล้องปืนอะแล้วเดินกลับมาอีกครั้งเนี่ยค่ะจังหวะเนี้ย นี่นี่เห็นไหมเดินไปเดินมานะฮะทีนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาระบุว่าเป็นญาติของ
ลุงที่ขับรถจักรยานยนต์ในภาพนี่แหละนะบอกว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นอาของผมเองนะคู่กรณีคนขับรถเก๋งโทรมาเคลียร์แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะยอมจ่ายคือรถจักรยานยนต์มาสองคน
จ่ายคนแรกให้หนึ่งหมื่นนะจ่ายคนที่สองให้หมื่นห้า
พร้อมกับดูแลค่ารักษาพยาบาลจนหาย
แล้วบอกด้วยว่า อาเขาเนี่ยคือคนขับรถมอเตอร์ไซค์ที่โดนเตะเนี่ย
ไม่ได้เมาแต่แต่แต่เหมือนกับว่าชายเสื้อดำที่ไปเตะอาเขาเนี่ย

เอาเหรอเพราะว่าผู้ชายเสื้อดำอะในคลิปเนี่ยถามตลอดเลยนะว่าเมาเปล่าเมาไหม นะฮะ
แล้วคนที่บอกคือหลานของคนเจ็บบอกว่า
จริงแล้วคนที่ทำงานคนที่ถ่ายคนที่เป็นเสื้อดำเนี่ย
ทำงานอยู่ปปศด้วย เราก็เลยตรวจสอบไป ใช่
ไปถามเลขาธิการปปศคุณนิยมเติมศรีศุกร์
เขาก็ตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่าตามที่มีการกล่าวอ้างว่าผู้ชายคนนี้ทำงานที่ปปส.
สุดท้ายแล้วพบว่าเป็นข้าราชการในสังกัดปปศจริง

แล้วจะมีการตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อเอาผิดทางวินัยต่อไป
เพราะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับบุคคลอื่นนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคนขับที่เป็นคนขับรถเก่งเมาก็ต้องเพิ่มโทษไปด้วยนะ

ใช่ก็เลยไม่แน่ใจว่าที่ถามว่าเมาหรือเปล่าตกลงเมาไหม
อันนี้ถามตัวเอง หรือถามใครกันแน่ สิครับ